ความเชื่อเรื่องวิญญาณผีอยู่คู่กับคนไทยมาแต่ช้านาน
ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีเสียงเล่าลือมากมายกับการเห็นผีและวิญญาณ
และนี่ก็คือผีที่คนไทยพบเห็นบ่อยมากที่สุด
กองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่งมีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏชัดเจน
แต่โดยมากจะอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาข้างเดียวเคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาข้างเดียว
และส่งเสียงร้องว่ากองกอยกองกอยอันเป็นที่มาของชื่อ

มีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน
หรือเชื่อว่ามีหน้าตาคล้ายลิงหรือค่าง
บ้างเรียกผีโป่งหรือผีโป่งข้าง
ผีกองกอยจะอาศัยอยู่ในป่าและออกหากินในเวลากลางคืน
และมีความเชื่อว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนค้างแรมในป่า

ให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้าง
อย่านอนเอาขาหรือเท้าออกจากเต็นท์นอน
ปอบ เป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย
โดยเฉพาะในภาคอีสาน
โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม

ผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น
สามารถเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ซึ่งมักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม

พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้
หรือกระทำผิดข้อห้าม

ซึ่งชาวอีสานจะเรียกว่า
คลำหรือผิดครู

จนกระทั่งอาถรรพ์ของสายเวท
ย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตนเองจนกลายเป็นผีปอบไปในที่สุด
ปอบนั้นเป็นผีที่ไม่มีตัวตนแต่ปอบคือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ
จะเข้าแฝงร่างสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้
และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้นไปกระทำการไม่ดีต่างๆ
อันนี้มันกินพุงไปหมดเลยนี่นะกินทั้งพุงทั้งตับทั้งไอ้ดึน

ตามตำนานของทางพระพุทธศาสนาเล่าว่าผีปอบคือผีสายยักษ์
อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณ ที่เข้าสิงร่างมนุษย์
ก็เพื่ออาศัยร่างมนุษย์กินอาหารโดยเฉพาะอาหารสดข่าวหรือสัตว์เป็นๆ
สุดท้ายคือกระสือ หรือในสมัยโบราณเรียกว่าผีลากไส้
เป็นผีชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่า สิงสู่อยู่ในตัวของคนเพศหญิง
ซึ่งโดยมากมักจะเป็นยายแก่ชอบรับประทานของสดข่าวและของโสโครก
กระสือจะเริ่มออกหากินตั้งแต่เวลาหัวค่ำ

กับตับไตไส้พุงมีลักษณะเป็นดวงไฟดวงโต
มีแสงสีแดงหรือแสงสีเขียว
ส่วนร่างกายจะทิ้งไว้ที่บ้าน
และจะกลับเข้าร่างเวลาใกล้รุ่งสาง
ส่วนในเวลากลางวันจะมีลักษณะร่างกายเหมือนคนทั่วไป
แต่มีพฤติกรรมหรืออาการแปลกผิดปกติ
เช่นไม่ชอบสบตาคน
เงียบๆไม่พูดไม่จากับใคร
ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว
ผู้ที่เป็นกระสือนั้นมักจะเป็นผู้ที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ
แต่ทำผิดข้อห้ามจนกลายเป็นกระสือไปในที่สุด
ปกติแล้วกระสือจะไม่ทำร้ายคน
ว่ากันว่าเมื่อกระสือออกหากินเวลากลางคืนแล้ว
เมื่อพบกับคนก็จะลอยหนีหายไป
และถ้าหากคนนั้นทำให้กระสือเกิดความไม่พอใจโกรธ
กระสือจะมีความแค้นอาฆาตพยาบาท
เมื่อกระสือได้ชำระแค้นกับคนคนนั้นแล้ว
ก็อยู่ที่ว่าจะแค่บาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิต
และนี่ก็คือเรื่องราวของผี

ที่มีคนพบเห็นบ่อยที่สุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา
ซึ่งยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผีเหล่านี้มีจริงๆหรือไม่
แล้วคุณล่ะ เคยเจอผีอะไรกันมาบ้าง